เอากองยาวมาถวายลำถวายลำถวาย

ค่ะ ถูกมากถูกน้อย ได้มาตลอด นี่ก็ได้
อย่าเป็นอย่างน้อยอย่าเป็นอย่างน้อย
เรื่องได้

ก้อนใหญ่ๆเลยแม่ ก้อนใหญ่ๆเลย โชคโชค

ชวนเพื่อนเพื่อนมาอีก อย่าอย่าไป

นี่ก็ได้
อย่าเป็นอย่างงั่น

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป